นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองอธิบดีกรมการปกครองลงพื้นที่ติดตามการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัว
นายเจ๊มูฮามะยากีเจ๊เด่งผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีที่เสียชีวิต
ขณะเข้าเจรจากับผู้ก่อเหตุรุนแรงเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายสมศักดิ์รองอธิบดีกรมปกครองเผยว่าการช่วยเหลือทางครอบครัวกรมปกครองได้นำเงินจากมูลนิธิกำนันผู้ใหญ่บ้าน
และเงินสวัสดิการการช่วยเหลือของข้าราชการปกครองที่เสียชีวิตตลอดจนเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้แก่ครอบครัว
การช่วยเหลือเยียวยาขั้นต้นครอบครัวได้รับเงินจำนวน หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท
พร้อมดำเนินการเรื่องบรรจุบุตรที่จบการศึกษาเข้าทำงานรับราชการทดแทนผู้เป็นพ่อ
นอกจากนี้จะกำหนดแนวทางปฏิบัติงานในการช่วยเหลือหน่วยงานต่างๆ
ที่ทำหน้าที่ในการดูแลความไม่สงบในส่วนของฝ่ายปกครองในพื้นที่ต่อไป